ส่วนกรณีน้องจูนนะคะที่เป็นเหยื่อถูกอดีตสามีที่เป็นทหารบอกเลิก
แต่ว่าพอขอเลิกเขาก็ไม่มีการเซ็นใบหย่าให้
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
แล้วก็นำน้องจูนไปทิ้งไว้ที่ป่าแห่งหนึ่งค่ะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เมื่อวานนี้คุณแม่ของน้องจูนนะคะได้นำหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เข้าไปมอบให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมหน่อย
เป็น ดี เอ็น เอ ที่ติดอยู่กับที่ปืนนะคะ
บอกว่าไปหาความเชื่อมโยงเพิ่มเติมให้หน่อย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยบอกว่าการก่อเหตุครั้งนี้

ที่บอกว่าไม่ได้ทำคนเดียวเพราะว่าจุดที่นำร่างของน้องจูนเนี่ย
ไปทิ้งอยู่ไกลจากถนนหลักนี่ยี่สิบกิโลเมตรนะ
นายสงครานอัจฉริยทรัพย์ทนายเครือข่ายต่อต้าน
การบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พร้อมด้วยนางสาวสุกริตาสุภานินหรือว่าน้องจูน
ที่ถูกอดีตสามีซึ่งเป็นนายทหารยศร้อยตรี
ทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสามเดือน
เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นการเข้าให้รายละเอียดของคดีแล้วก็นำหลักฐานมามอบให้เพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งครอบครัวสงสัยในประเด็นสถานที่ที่เกิดเหตุ
เนื่องจากบริเวณนั้นเปลี่ยวและห่างจากปากซอยถึง ยี่สิบ กิโลเมตร
ก็เลยไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาที่ทำร้ายจะลงมือเพียงคนเดียว
โดยเชื่อว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือผู้ต้องหาหลังก่อเหตุด้วยนะคะ
รวมถึงในประเด็นที่พ่อและแม่ของอดีตสามี
ติดต่อเสนอเงินให้ หนึ่ง ล้านบาทหลังจากที่เกิดคดีแล้ว
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินไว้นะคะแล้วก็ไม่ได้เซ็นเอกสารแต่อย่างใดด้วยค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสมเกียรติแสงสินสอนเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะ
บอกว่าส่วนอดีตสามีที่ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าเป็นเพียงการทำร้ายร่างกายไม่ได้มีเจตนานะคะจะทำให้เสียชีวิต
ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมยืนยันว่าไม่กระทบต่อสำนวนคดีแน่นอนค่ะ
ส่วนกรณีที่สารพิจารณาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวอดีตสามี
ตำรวจบอกว่ามีการคุ้มครองพยานอยู่แล้วแต่หากพบว่ามีการข่มขู่
จะทำเรื่องขอให้สารทหารถอนประกันทันทีบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ
ขณะที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของน้องจูน
แล้วก็ไปตรวจสอบลายนิ้วมือบนอาวุธปืนที่ใช้ในการทำร้าย
เพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วก็ไปหาความเชื่อมโยงว่า
จากอดีตสามีแล้วมีใครที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีก
โดยต้องใช้ระยะเวลาตรวจสอบระยะหนึ่งจึงจะมีความชัดเจนค่ะ